หนุ่มรับเหมาทำร้ายผู้หญิงคว้าเก้าอี้โอ้โหฟาดกลางตลาดเลย โอ้โหอย่างที่ดอมว่าเลย
ผู้หญิงคนนี้อัดคลิปช่วงที่ถูกผู้ชาย เก้าอี้ฟาด ครับ
กลางตลาดเลยนะครับแต่เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปดูคลิปก่อน
มาเลยมึงต่อให้กูตายไปเลย เออ เนี่ยกูรออยู่เนี่ย
ขอให้ตายไปเลย ขอให้ไปเลย แล้วมึงมาทำไม มึงมาเมื่อคืนมึงมาคนเดียวตอนนี้
มึงมาเลยอ่าแล้วตายให้ตายเลยให้ตายเลยอ่าให้เออ
ให้ตายเลยมึงต่อยให้กูตายไปเลยกูจะได้ไปโรงพยาบาลในตอนนี้เลย
เนี่ยบาดแผลเพิ่มอีก อ่า นี่มานี่เลย เนี่ยมึงต้องมาคนเยอะๆ
อย่างนี้ นะ ควาย
เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมแสดงว่ามีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้
มีเรื่องอะไรกันอะมีเรื่องอะไรกันถึงตีกันขนาดนี้โอ้โหนี่
เก้าอี้ฟาด โอ้ยนี่คือนางสาวยาย่า นางสาวยาย่าอายุสามสิบสี่ปี
เอาคลิปนี้เป็นหลักฐานไปแจ้งความที่สพบางบัวทองคือถูกอ้วน
อายุสี่สิบแปดเขาเป็นคนรับเหมาก่อสร้างนะทำร้าย
เอาเก้าอี้ฟาดโอ้โหในตลาดตลาดแยกบางพลูเนี่ย
บางบัวทองสี่ตุลาคมที่ผ่านมาครับผู้เสียหายเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุ
เธอไปซื้อกับข้าวแล้วในอ้วนเนี่ยมาดักรอนะครับ
เห็นแล้วล่ะว่ามือเขาถือเก้าอี้อยู่เลยตะโกนถามไป จะตีกันให้ตายเลยเหรอ
มาเลยมาตีให้ตายคือตอนที่เธอตะโกนไปเนี่ย
คือเธอเห็นว่าในตลาดอะดอม คนเยอะแยะ อ่า อ๋อ
ผู้ชายจะได้ไม่กล้า โอ้โห เออไม่กล้าหรอกที่ไหนอะ
ที่ไหนอะนะครับโอ้โหเอาเก้าอี้กระหน่ำตีเธอครับ
คือเธอบอกถ้าไม่เอามือบังเอาไว้นะยกรับเอาไว้นะ
คงโดนหน้าเต็มเต็มเสียโฉมไปแล้วล่ะเคราะห์ดีที่รอปภของตลาดอะ
เข้ามามาห้ามนะคราวนี้ในอ้วนก็เลยเดินหนีไป
ก่อนหน้านี้เอออยากจะรู้ก่อนหน้านี้เป็นยังไง
ก่อนหน้านี้สามตุลาคมนะครับเธอเนี่ยถูกในอ้วนในดักทำร้ายมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตลาดนี้แหละตลาดนี้แหละวันนั้นเนี่ยมาประชิดถึงตัวที่รถเลยนะ
มาเปิดประตูเลยนะกระชากผมโอ้โหคุณผู้ชมกระชากผมเธอลงจากรถ
แล้วก็ถูกนะจับเอาหัวเนี่ยกระแทกกับผนังปูนแล้วถูกเตะถูกต่อยด้วย
โอ้โหโดนขนาดนี้เลยเหรอนะทำไมถึงถูกทำร้ายอะคนถามมันต้องมีเหตุ
มาจากที่ในอ้วนเนี่ยนะในอ้วนเนี่ยเอาเธอไปพูดจา
เธอเป็นผู้หญิงนะ แม่เป็นผู้หญิงผู้หญิงบริการน่ะนะ
อยู่ใกล้ระวังจะติดโรคร้ายนะคือเธอบอกมันไม่จริง
ไปพูดอย่างนี้ฉันอับอายเธอก็เลยไลฟ์เฟซบุ๊กด่าไง
อ่าไลฟ์เฟซบุ๊กด่าในอ้วนคราวนี้ในอ้วนก็โกรธบ้างละมั้งนะครับ
ก็มาทำร้ายสองวันติดเลยนะครับเรียกร้องให้ตำรวจนะครับ
จับกลุ่มมาดำเนินคดีให้ได้นะครับเพราะกลัวว่าในอ้วนจะกลับมาทำร้ายเธออีกครับ
นี่คือเหตุการณ์นี้ครับ ค่ะ